จะบอกว่าต้นปีแบบนี้ค่ะก็มีแบบว่าจับตามองนะว่าดาราคนไหนอยู่ค่ายเดิม
หรือว่าเปลี่ยนค่ายหรือเปล่านะคะก็มีข่าวลือข่าวมั่วข่าวจริงก็ว่ากันไปนะคะ
อย่างพระเอกคนนี้เคนภูมิก็โดนข่าวลือเหมือนกันบอกว่าจะเปลี่ยนวิกเปลี่ยนค่ายซะอย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าเตรียมติดปีกบินนักแสดงอิสระแล้วนะจ๊ะหลังร่วมชายคามานานน่ะตั้งแต่เข้าวงการ
โดยมีเว็บไซต์ข่าวหลายสำนักเลยค่ะ ระบุว่าเคนภูมิภูมินั้นเนี่ยก็ได้ไปปรึกษาแฟนสาวอย่างเอสเธอร์นะ
แล้วก็ตัดสินใจที่จะเป็นนักแสดงอิสระค่ะเพราะว่านี่เอสเธอร์ก็เป็นนักแสดงอิสระเนาะ ใช่ค่ะ
แถมได้กรุยทางสองช่องใหญ่ทั้งวิกอโศกแล้วก็วิกพัฒนาการเพื่อเตรียมละครเรื่องใหม่ไว้รอรับเรียบร้อยแล้วขนาดนั้นเลยนะ
ด้านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราไม่รอช้าจริงๆติดต่อไปยังผู้คนผู้ที่ดูแลหนุ่มเคนนะคะในขณะนี้ได้รับคำชี้แจงว่า
กระแสข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงเลย ยืนยันเคนภูมิภูมินั้นยังมีสัญญาเหลือกับทางต้นสังกัดเดิมเนี่ยเกือบสองปีนะ แล้วก็ยังถ่ายละครของสถานีตามปกติ ซึ่งกระแสข่าวนี้ค่ะทำให้พระเอกแล้วก็ทางสถานีต้นสังกัดนะตกใจมากๆเลย ทั้งสองฝ่ายค่ะก็จึงได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยถึงประเด็นนี้ แล้วก็เข้าใจ
กันว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แล้วก็ยืนยันเรื่องนี้นะว่าเอสเธอร์ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องใด ๆ ด้วยค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีหลายเว็บไซต์เหลือเกินนะคะ ที่เขาเขียนถึงว่าเออคิมภูภูมิเนี่ยจะเปลี่ยนค่ายหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนผู้จัดการผู้จัดการมาแล้วเนาะคนก็เลย สงสัยเลยทีนี้ ค่ะ ใช่ค่ะอะ